ไปดูกันหน่อยนะคะว่าใครมีสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งสอสอกันบ้าง

ใครคือผู้มีสิทธิ์สมัครสอสอหรือสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎร

แบ่งเป็นสอสอแบบแบ่งเขต สี่ร้อย คน
และแบบบัญชีรายชื่ออีก หนึ่งร้อย คน รวม ห้าร้อย คน
สำหรับผู้ที่จะลงสมัครกฎหมายกำหนดคุณสมบัติไว้เช่น

มีอายุไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า ปีนับถึงวันเลือกตั้ง
เป็นสมาชิกพักการเมืองเดียวติดต่อกัน
ไม่น้อยกว่า เก้าสิบ วันนับถึงวันเลือกตั้ง
แต่เป็นสมาชิกพักการเมืองเดียวติดต่อกัน

ในกรณีการเลือกตั้งนั้นมาจากเหตุยุบสภา

กฎหมายค่อนข้างจะเข้มงวดไว้มากมาย
เช่นเคยติดยาเสพติดเป็นบุคคลล้มละลาย
หรือประพฤติทุจริตเคยได้รับโทษจำคุก
โดยพ้นโทษมายังไม่ถึงสิบปี

ทั้งแบบแบ่งเขตและแบบบัญชีรายชื่อ

จะต้องเสียค่าธรรมเนียมการสมัครคนละ หนึ่งหมื่น บาท

ต้องตรวจสอบคุณสมบัติให้ดีนะคะ